ท่านผู้ชมครับเมื่อคืนที่ผ่านมามีคอนเสิร์ตนะฮะในงานเทศกาลอาหารทะเลและของดีเมืองนังที่ปากพนังนครศรีธรรมราช
ค่ะ เสร็จจากคอนเสิร์ตไล่ยิงกันซะแล้ว ยิงกันสิบยี่สิบนัดนะฮะ
มีคนบาดเจ็บสาหัสนะครับไปดูช่วงเกิดเหตุกันนะครับ
ตรงนี้เป็นจุดใกล้ใกล้ที่เกิดเหตุ ที่มีคนถูกยิงเสียงปืนนี่ชัดเลยนะฮะ ค่ะ
เที่ยงคืนสามสิบสี่นาทีคืนที่ผ่านมา ต่อเนื่องสิบเอ็ดนัด
เป็นการยิงชุดแรกนะ จากนั้นเที่ยงคืนสามสิบหกนาทีอีกสองนาทีต่อมา
ชุดนี้มีอีกหกนัด รวมแล้วสิบหกนัดด้วยกันนะครับ
สิ้นเสียงปืนนี่ตามมาด้วยเสียงสุนัขนี่ นี่เห่าหอนกันระงมเลย
นี่เป็นหลักฐานในกล้องวงจรปิดช่วงเกิดเหตุนะฮะซึ่งได้ยินแต่เสียงนะฮะ
ไม่เห็นภาพที่จุดเกิดเหตุ เดี๋ยวสพปากพนังที่นครศรีธรรมราช
จะไปไล่ตรวจสอบต่อนะครับ มีกล้องอีกมุมหนึ่งจับภาพช่วงหลังเกิดเหตุ
ชาวบ้านนี่ตกอกตกใจออกมาดูกันว่าเกิดอะไรขึ้น เสียงปืนมันเยอะเหลือเกิน
แล้วถ้าไล่ย้อนไปก่อนที่จะมีการไล่ยิงกันนะครับ
มีกล้องวงจรปิดที่สี่แยกตลาดประปาปากพนัง
จะเห็นภาพวัยรุ่นสองกลุ่มนะฮะ
คือกลุ่มคนเจ็บกับกลุ่มผู้ก่อเหตุช่วงขี่รถผ่านสี่แยก

ไปดูคอนเสิร์ตมางานเทศกาลอาหารทะเลของดีเมืองนัง

แม่ กำลังพีคเลยคืนสุดท้าย
นี่กลุ่มผู้เจ็บขี่จักรยานยนต์ผ่านแยกตรงนี้มานะฮะ
แล้วมีกลุ่มผู้ก่อเหตุที่ขี่ไปด้วย
ตำรวจสพปากพนังเนี่ย

หลังจากชาวบ้านแจ้งไปพบว่า

ชายวัยสามสิบสองปีคนนี้สมมุติว่าชื่อเอ

กระสุนเข้าสะโพกหัวไหล่ เข้า
แล้วที่ขาเนี่ยกระดูกหักสองข้างด้วยนะครับ
คนร้ายนี่หลบหนีไปนะครับ

วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับ
ที่เชิงสะพานข้ามแม่น้ำปากพนังฝั่งตะวันออก
เป็นเส้นทางเข้าเมืองปากพนังนะครับ
ชาวบ้านบอกว่านี่เขาถึงขั้นว่ายน้ำหนีตายกันเลยนะ
นี่เห็นคลองประปาตรงนี้ใช่ไหมครับ
คือมีคนบอกเรานะครับบอกว่าช่วงที่เกิดเหตุเนี่ยมีจักรยานยนต์คันหนึ่ง
วัยรุ่นขี่ซ้อนกันมาสามคน
ขึ้นมาที่สะพานใหม่มุ่งหน้าจะเข้าทางตัวเมืองนครศรีธรรมราช
จังหวะนั้นมีวัยรุ่นขี่จักรยานยนต์ตามมาอีกสองคัน

กลุ่มหลังนี่แหละขี่ไล่ยิงจักรยานยนต์ของสามคนที่ซ้อนกันมา

ทำให้จักรยานยนต์ของวัยรุ่นสามคนที่มาด้วยกันเนี่ย
เสียหลักตกสระน้ำเกาะกลางถนนนะฮะ ค่ะ
วัยรุ่นที่ขี่จักรยานยนต์ไล่ยิงมาเนี่ย
ก็ขี่วกมากลับกลับมาเพื่อจะไล่ยิงเขาต่อนะ
นี่ต้องไปลากจักรยานยนต์ขึ้นจาก น้ำมานี่ฮะ

พวกนั้นวนรถกลับมายิงซ้ำอีกนะฮะ
ที่เห็นว่าหลังยิงชุดแรกสิบเอ็ดนัดใช่ไหม
อีกสองนาทีอีกหกนัดเนี่ยคือวนกลับมายิงซ้ำอีก
มันเป็นจังหวะที่มี

เขาเป็นแฟนกับสามคนที่ถูกไล่ยิง
เขาขี่รถตามมาพอดี
ผู้หญิงเห็นว่าอีกฝั่งหนึ่งก็ย้อนกลับมายิงเนี่ย
ผู้หญิงที่ขี่ตามมาเนี่ยนะฮะตามแฟนมาเนี่ย
ก็ต้องกระโดดน้ำหนีเอาชีวิตรอดนะฮะ
มีคนนึงครับทุกผู้ชมครับถูกยิงจนบาดเจ็บสาหัสครับ

ยืนดูแป๊บนึงก็ไม่กล้าเข้าไปนั่นที่แรก
ก็สงสัยพ่อกับแม่เขามามาจอด
แล้วก็ผมเดินไปไปดูว่าเป็นอะไรไหม
ก็ไม่เห็นก็ลงมาว่ายน้ำไม่ขึ้นอีกฝั่งหนึ่ง

มีคนหนึ่งโดนยิงครับ อีกสองคนไม่ไม่เป็นไร
ชาวบ้านนี่ตกอกตกใจกันหมดนะฮะ กลัวจะถูกลุกหลงกันเลย
ไม่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนเลยในพื้นที่
คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวของเราได้คุยกับกลุ่มคนเจ็บนะฮะ
เป็นหนึ่งในเพื่อนของคนเจ็บ เขาบอกว่าเขาคือคนขี่จักรยานยนต์เมื่อคืนนี้นะ
ซ้อนสามมากันหลังเลิกคอนเสิร์ตคนเจ็บนั่งอยู่ตรงกลาง
มีเพื่อนอีกคนนึงอยู่ท้ายเขาเป็นคนขี่
เขายืนยันว่าไม่เคยรู้จักกับกลุ่มผู้ก่อเหตุนะครับและไม่เคยมีปัญหากับใครด้วย
เมื่อคืนนี้เขาตั้งใจพาแฟนไปดูคอนเสิร์ตกับครอบครัว
ขากลับเขาก็ขี่รถกลับบ้านมากับเพื่อน แล้วมีเพื่อนผู้ชายขี่จักรยานยนต์ตามมาอีกคันนึง
จังหวะมาถึงจุดเกิดเหตุเนี่ยกลุ่มผู้ก่อเหตุมาจากไหนไม่รู้
ขี่รถไล่ตามมาแล้วยิงใส่เลย รถนี่เสียหลักตกคลองเลยฮะ
เธอก็เดินหาของกินกับเพื่อนก่อนส่วนแฟนกลุ่มสามคน
แฟนเธอเป็นคนขี่เนี่ยเขาก็ขี่รถกลับบ้านก่อน ค่ะ
ระหว่างทางที่เธอขี่รถตามมาเนี่ยมาถึงตรงจุดเกิดเหตุ
แฟนกับเพื่อนเนี่ยสามคนเนี่ย แล้วก็จักรยานยนต์ตกลงไปในสระน้ำได้ยังไง
เธอก็จอดรถเพื่อจะโทรเรียกญาติโทรเรียกเจ้าหน้าที่ให้มาช่วย
นี่ฮะนั่นจักรยานยนต์ที่เขาตกลงไปเห็นไหม
อยู่ดีเนี่ยกลุ่มผู้ก่อเหตุวนรถกลับมาแล้วยิงใส่อีกรอบนึง
ทำให้เธอกับเพื่อนต้องกระโดดลงสระน้ำหนีตายด้วยนะฮะ
โชคดีที่รอดตายมาได้
ไม่เห็นค่ะ อืมไม่เห็นว่ามีอาวุธ เพราะว่า จังเพราะว่าเลี้ยวจะเข้าสะพานไปค่ะแล้วก็ยิงเลย อืม

ระหว่างที่เราจอดดูเราคิดว่าเขาจะวกกลับมาไหม

หรือได้ยินเสียงไหมว่าเขาเลี้ยวรถกลับมา
เขาไล่ตามเพื่อนอีกคนไปอีกคันไป
แต่เพื่อนเราไม่ได้ไปแบบเร่งเครื่องหรือขับปาดอะไรกันมานะ

คนเจ็บตอนนี้อาการพ้นขีดอันตรายแล้วนะครับ
เพื่อนก็ยืนยันนะฮะให้ข้อมูลแทนว่าคนเจ็บเขาก็ไม่เคยมีเรื่องกับใคร
นี่เมื่อคืนไปดูคอนเสิร์ตคืนสุดท้ายกัน
เพราะคนเจ็บเนี่ยเขาเป็นคนออกเรือ
นานจะขึ้นฝั่งกลับมาบ้านสักทีหนึ่ง

สพปากพนังกำลังไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดนะฮะ
เพื่อตามหาคนก่อเหตุอยู่นะครับ